คุณผู้ชมพูดถึงความน่ารักของบ้านนี้นะคะ

ดีค่ะเป็นครอบครัวนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะ

พาไปดูเลยนะคะนี่เลยดีแลนด์ค่ะ

เขาเข้าครัวเหมือนกันนี่ทำเมนู
คุณผู้ชมมาดูลีลาดีกว่านะคะ
ลีลาของเชฟติวของดิฉันนะคะ

นี่สอนพี่แจ๊กกะรีนรู้เรื่องเลยนะ

อดแป้งขนมใส่ภาชนะนะคะเก่งไม่เบาจริงนะคะ

แน่นอน คนที่รับบทนักชิมนั่นก็คือ น้องเดมี่แป๋วแหววนั่นเองลูก
ที่ทำน้องทานบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ

แดงอย่าแตกนะ ค่อยๆนะ โอเค ทิ้งทำไง

ค่อยๆลูกเดี๋ยวกระเด็น
ด้วย ทำไมน้องเขาฉลาดจังเลยเนี่ย

เลี้ยงดีแหละคุณผู้ชมค่ะกิจกรรมกิจการไม่ทำแบบนี้นะคะต่อด้วยเชฟฝ่าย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
เออลีลาเนี่ยคือเป็นเชฟได้แล้วนะคะ
คุณพ่อคุณแม่บอกเลยนะคะเจ้าคุณด้วยสบายแล้วทีนี้
ลูกสาวบ้านนี้รับรองหัวกระดายไม่แห้งแน่
เพราะว่าอะไรฝีมือปลายจังหวะไม่ธรรมดาคุณผู้ชมทำ

คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่เด็กบ้านนี้ค่ะ
พ่อเวย์แม่นานานน้องบีน่าบรูคลินค่ะ
ทั้งสองไม่ธรรมดานะจ๊ะอย่างบลุ๊คลินเนี่ย
เขาโชว์ทำขนมบัวลอย
เจ้าตัวบอกเลยว่าเดี๋ยวจะทำบัวลอยให้แดดดี้เวย์นะคะ
ผสมแป้งเองด้วยคนเองปั้นเองหยอดต้มทุกอย่าง
โดยมีน้องบีน่าและคุณแม่นานาเป็นผู้ช่วยนะจ๊ะ
ส่วนน้องบีน่าแม่ลูกสาวแม่จริง
แม่ค้าเบาบอกเอางี้ดีกว่า

ขนมโคเนี่ยเป็นขนมทางภาคใต้นะคุณผู้ชม
จะเป็นแป้งปั้นอาจจะมีไส้บ้าง
ใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลปี๊บก็ว่ากันไปแล้วแต่ที่นะคะ
บอกว่าช่วงโควิดไม่ค่อยมีใครผ่านหน้าบ้านเลยอะพี่จ๋า
สุดท้ายคุณผู้ชมคงทำได้แค่กินกันเอง
เดี๋ยวไปชมคลิปน่ารักน่าเอ็นดูนี้หน่อยค่ะ

ไม่มีใครขี่จักรยาน
แต่ก่อนเขาจะขี่กันใช่ไหม
แล้วตอนนี้ไม่เลย ไม่มีสักคนหนึ่งเลย
หนูไม่ออกไปไหนอยู่แล้ว น้องอยู่บ้าน

น้องโฉไปใส่น้ำตาลลุยนี่ใช่ไหม

ดิฉันชอบภาษาแรงใต้มาก

เกือบแล้ว

เดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมนะคะดูครัว